คลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเอื้ออาทรศาลายา
ตอนที่เด็กกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งเล่นกันอยู่บนถนนในหมู่บ้านเนี่ย
แล้วมีรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านมาปรากฏว่าชนเด็กไปเลย ค่ะ

คนก็ให้ช่วยกันตามหาหน่อยกระบะคันนี้
นี่ทำไมไม่ลงมาช่วยเหลือดูแลเด็กเลยเนี่ยนะครับ
เด็กนี่บาดเจ็บนะฮะแต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
ล่าสุดคนขับคนนี้มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เพจโซเชียลฮันเตอร์ได้โพสต์เอาไว้นะครับ
ท่านผู้ชมดูนี่นะฮะรถกระบะขับมาแล้วก็ชนเด็กนะครับ
คือขับก็ไม่ได้เร็วมาก ซึ่งก็โชคดีแล้วที่ไม่เร็วนะครับ
เด็กก็เลยบาดเจ็บไม่เป็นอะไรมากนะครับ
นี่ค่ะคือบางคนก็บอกว่าโอ้โหผู้ปกครองเองก็ผิดนะ

กระบะเนี่ยผิดแน่อยู่แล้วชนเด็กแล้วไม่จอดมาดูเลยหนีไปเลยนะครับ
นี่เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรศาลยานะฮะที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งวันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่นี่นะครับ
เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
จุดเกิดเหตุเป็นถนนหน้าอาคารยี่สิบสองนะฮะ
ก็มีความกว้างประมาณสิบเมตรนะครับ
จอดรถริมฟุตบาทก็ได้นะครับแล้วก็เดินรถทางเดียว
คนในหมู่บ้านบอกว่าแถวเนี้ยเขาจะรู้กันว่าในหมู่บ้านจะขับรถก็สัก
ประมาณอย่างมากก็ยี่สิบสามสิบนะมันเร็วมากกว่านี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
แล้วตรงจุดเกิดเหตุมีสนามเด็กเล่นผู้คนพลุกพลาด
ชาวบ้านยืนยันนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้
เด็กไม่ได้วิ่งเล่นกันตามลำพังนะผู้ใหญ่ไม่ได้ปล่อยประละเลยนะครับ
เพราะจุดนี้มันคือสนามเด็กเล่นแล้วมีสนามฟุตบอลที่ผู้ใหญ่เขาจะมาออกกำลังกาย
เหมือนเป็นลานออกกำลังกายของหมู่บ้านเพราะฉะนั้นคนจะพลุกพลาดเด็ก
เด็กก็วิ่งเล่นกันนะ นายวีระเขาหอมเป็นพ่อค้าขายขนมอยู่หน้าอาคารยี่สิบ
เขาเห็นเหตุการณ์ด้วยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
เขากำลังยืนขายของให้ลูกค้าเด็กก็จับกลุ่มวิ่งเล่นกันตามปกติ
จังหวัดที่เกิดเหตุช่วงจังหวะนั้นเขาก็มองเห็นไม่ชัด
เพราะว่ามีรถยนต์จอดบังอยู่พอดีแต่จังหวะที่รถกระบะชนน้องโมเน่
เด็กชายอายุสามขวบ ได้ยินเสียงน้องล้มหัวกระแทกพื้น
เด็กเล่นที่น้องถือก็ตกพื้น ซึ่งปืนนี่ก็ถูกรถเหยียบแตก
ท่ามกลางเสียงร้องของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็อยู่กันเป็นแบบเป็นสิบสิบคนอะ
แล้วรถกระบะคันก่อเหตุนะครับก็ทำท่าเหมือนจะหยุดนะชาวบ้านบอก
แต่ก็ค่อยค่อยเคลื่อนรถออกไปอย่างช้าช้าทุกคนก็ยังคิดว่า
สงสัยคงจะหลบรถเข้าข้างทางก่อน แต่พอรถพ้นตัวอาคาร
ไอ้ที่เคลื่อนออกไปอย่างช้า ทีนี้เป็นขับหนีออกไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
สักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงเสียงอะไรแตกเหมือนพลาสติกอะไรแตก
เป็นปืนของเด็กครับที่เล่นเหยียบเสร็จปุ๊บ
ผมมองค่อยชัดรู้สึกว่าจะถอยถอยมานิดนึงอ่าเดี๋ยวชะลอนี่แหละ
เขาก็น่าจะชะลอดูกระจกว่าจะเหยียบอะไรหรือเปล่าเขาน่าจะเห็นแหละ
แต่เขาไม่จอดครับก็เขาก็บึงรถรีบขับแบบควันดำออกไปเลย
พ่อของน้องโมเน่ค่ะนายนพดลเที่ยงตรงอายุสามสิบหกปี
ก็บอกว่าตอนนี้อาการของน้องโมเน่ดีขึ้นจนเกือบจะเป็นปกติแล้วนะคะ
พูดคุยได้เริ่มร่าเริงเหมือนเดิมแล้ว
แต่คุณหมอยังให้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐมไปก่อน
รอผลการตรวจเบื้องต้นก่อน
คุณหมอบอกว่าผลเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
อวัยวะภายในไม่มีส่วนไหนที่มีเลือดออกไม่มีการช้ำในอะไรนะคะ
ตามตัวของน้องเนี่ยก็มีบาดเจ็บในลักษณะที่ว่า
หัวแตกไหล่ขวาถลอกเอวกับที่บริเวณสะโพกของน้องถลอกอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ น้องโมเน่เนี่ยกำลังเล่นอยู่กับพี่สาวสองคน
แล้วก็มีเพื่อนคนอื่นด้วยในสนามเด็กเล่นน่ะนะคะ
คุณพ่อของน้องยืนยันว่าน้องไม่ได้เล่นเพียงลำพัง
มีญาติมีผู้ใหญ่หลายคนก็นั่งดูเด็กวิ่งเล่นกัน
เพียงแต่ว่าจุดตรงนี้ค่ะกล้องวงจรปิดไม่ได้หันไปให้เห็น
ว่ามีผู้ใหญ่นั่งดูอยู่ด้วยก็เลยนึกว่าอ๋อทำไมผู้ใหญ่ผู้ปกครองปล่อยให้เด็กเล่นกันเอง
แต่พ่อบอกว่ามีผู้ใหญ่อยู่แต่กล้องเนี่ยมันไม่เห็นมันเห็นแค่ตรงนี้

พ่อบอกว่าเป็นการเล่นตามภาษาเด็กอะค่ะก็อาจจะมีบางช่วงที่เด็กเผลอวิ่งไปที่ถนน
แต่ไม่ได้เป็นลักษณะของการไปเกะกะขวางทางจราจรซึ่งรถกระบะที่ทับน้องโมเน่
ทุกคนเห็นว่าเป็นรถของคนนอกที่ขับเข้ามาส่งคนที่พักอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วขับออกก็ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรในการขับทุกคนก็เลยไม่เข้าใจว่าแล้วทำไม
คนขับรถกระบะถึงมองไม่เห็นพอเฉียวชนเด็กล้มทับเด็กแล้วทำไมไม่หยุดและลงมาดู
ทำไมถึงขับรถออกไปแบบเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อยู่ข้างล่างครับแล้วก็พวกน้าเขาก็ดูเด็กกันเนี่ยครับ
ไม่ได้มีใครทิ้งเด็กเล่นกันตามลำพังใช่ไหมพ่อ?
อยู่กันเต็มอะครับตรงนั้นเป็นสนามเด็กเล่นคนก็เยอะอะครับตรงนั้นนะครับ
เหมือนเหมือนเด็ก วิ่งเล่นกันเนี่ยแหละครับแล้วก็ออกมาแล้วเหมือนแบบว่ากำลังจะ
พอเห็นรถแล้วก็จะเดินเข้าแล้วแบบรถเขาก็ตรงมาเลยเหมือนเขาไม่เห็น
ก็ชนเลยเขาเหมือนชะลอเหมือนจะลงแต่ก็ไม่ลงอะครับพี่ก็ขับไปเลย
ผู้ปกครองของเด็กก็นำภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความกับตำรวจสพสามพรานให้ตามตัวคนขับรถกระบะนะครับ
แล้วก็โพสต์ลงสังคมออนไลน์ด้วยนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ
พนักงานสอบสวนสพสามพรานบอกว่าคนขับตกลงมาพบตำรวจแล้วนะครับ
ชื่อว่านายพรชัยเล็กกัญญาอายุยี่สิบสองปี
มามอบตัวกับตำรวจหลังจากเห็นคลิปในสังคมออนไลน์
เห็นรถตัวเองว่าขับชนเด็ก
มามอบตัวเมื่อสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้โดยอ้างว่าตอนนั้นเขามองไม่เห็นเด็ก
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ
ตอนที่เด็กวิ่งออกมาแล้วก็รถกระบะขับผ่านมา
นายพรชัยเล็กกัญญาคนขับรถกระบะบอกว่ามองไม่เห็นเด็กนะ
จังหวะที่เหยียบเด็กเนี่ยคิดว่าเหยียบลูกระนาด
นี่จังหวะนี้ท่านผู้ชมดู คิดว่ามองเห็นเด็กไหม นี่ฮะ
เขาบอกเขามองไม่เห็นแล้วจังหวะที่เหยียบเด็กไปแล้วเนี่ย
เขาคิดว่าเหยียบเนินลูกระนาด
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเจรจากับทางฝั่งของผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บนะครับ
หรือว่ายังไม่ได้รับปากว่าจะรับผิดชอบชดเชยเยียวยาอะไรยังไง
โดยนายพรชัยเล็กกัญญาคนขับรถกระบะบอกว่า
เดี๋ยวจะให้ประกันภัยของรถยนต์มาเป็นคนเจรจาแทน
ส่วนเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ก็จะใช้สิทธิ์ตามพรบรถยนต์ในการรับผิดชอบ
ส่วนตัวเด็กออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ซึ่งตำรวจสพสามพรานจะนัดฝ่ายของนายพรชัยคนขับกระบะ
กับครอบครัวของเด็กมาพูดคุยเจรจากันอีกครั้งหนึ่งว่า
เดี๋ยวก็จะสอบสวนอย่างละเอียดแล้วก็แจ้งความอีกครั้งหนึ่งนะครับ

แม่ บอกว่าคิดว่าเหยียบลูกระนาด

เพื่อความปลอดภัยน้องต่อให้จะเป็นจุดไหนก็แล้วแต่
ก็พยายามอย่าวิ่งลงถนนเลยฮะนะวิ่งตรงแถวขอบทางไว้ก่อนก็พอ
ทีเด็กเนอะก็เล่นกันตามภาษาเด็กอะไรแบบนี้